และเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันช้างไทยนะครับ
พื้นที่ก็มีการจัดงานเพื่อช้างกันนะครับ

โดยเฉพาะที่เชียงใหม่เขามีการจัดงานสืบสตาช้างแบบล้านนา
แล้วก็เลี้ยงสโตกช้างด้วยนะครับ

นี่ฮะไปที่ปางช้างแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็จัดงานร่วมพลคนเลี้ยงช้างไทย

มนต์พระสงฆ์เก้ามรูปมาทำพิธีสู่ขวัญสืบชะตาช้าง
แล้วก็ควานช้างนะครับ
โดยพิธีนั้นก็มีการนำภาพช้างหกสิบสี่เชือก
แล้วก็ภาพควานช้างไปติดเป็นรูปหัวใจ
เสมือนเป็นงานแต่งนะติดเป็นรูปหัวใจนะครับ
แขวนด้วยสายสินประกอบพิธี
จากนั้นควานช้างก็พาช้างทั้งหกสิบสี่เชือกไปที่จุดเลี้ยงสโตกช้าง
หรือว่าเป็นขันโตขนาดใหญ่เนี่ยนะครับนะฮะ
ให้ช้างได้กินผลไม้อย่างอเล็ดอร่อย
ก็มีพระครูกรยานวัฒน์สุนทร
เจ้าคณะอำเภอแม่แตงครับ
ใช้เครื่องฉีดน้ำพระพุทธมนต์ให้กับช้างแล้วก็ควานช้างด้วย
ส่วนที่สวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ

ยอยศคชสารสืบตำนานช้างไทย
มีการจัดแสดงแล้วก็ขบวนแห่บายสีฮ้องขวัญค่ะ
เพื่อยกย่องช้างที่เป็นสัตว์ประจำชาติไทย
มีการจัดโต๊ะจีนให้ช้างด้วยนะคะ
มีกล้วยมีอ้อยมีตังโมสับปะรดจัดเต็มมาให้หมดเลย
สวนนกนุษย์พัทยาเนี่ยมีช้างทั้งหมด แปดสิบเจ็ด เชือก

แล้วก็ช้างพังอีกเจ็ดสิบสี่เชือกค่ะ
ส่วนที่วังช้างแลพะเนียดจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ

หรือว่าพระอาจารย์แดงเจ้าอาวาสวัดป้อมรามัน
นำพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็สวดบังสุกุล
ให้กับครูบาอาจารย์ควรช้างที่เสียชีวิต

มีการปลูกเสกตะกรุดหางช้างด้วย
เพื่อนำออกไปให้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็นำรายได้สมทบทุนเข้ามูลนิธิพระโฆษบาล
เพื่อเป็นการดูแลช้างชะลาแล้วก็ช้างเจ็บป่วยด้วย

ช้างทั้งเจ็ดสิบเชือกก็มีการกินโต๊ะจีนผลไม้ร่วมกัน
อิ่มน้ำสำราญมากอารมณ์ดีมากนะครับ
ช่วยกันอนุรักษ์ช้างไทยด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นวันของเขาแหละนะให้เขาด้วยนะคะ